ส่วนเหตุการณ์นี้ที่ปฐุมธานีคุณผู้ชมครับ
เป็นเหตุการณ์ที่ผู้หญิงคนหนึ่งขี่รถมอเตอร์ไซค์มา
แล้วอยู่เนี่ยรถก็สายไปสายมา

แล้วก็ในกระเป๋าของเธอเนี่ยมีทรัพย์สินอยู่เป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ

ริมถนนช่องทางคู่ขนานมุ่งหน้าบางปะอินค่ะ

หมดสติยังสวมหมวกกันน็อกอยู่เลยนะคะ

อายุประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปีก็มีแผลแตกที่ใต้คางด้วย
รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลอาการสาหัสนะคะ
ก็ตรวจแล้วยังไม่ได้สตินะคะ

ตรงนี้รถมอเตอร์ไซคันนี้ค่ะ
พอเปิดเบาะออกมาจะตรวจหาเอกสารว่าเป็นใครที่ไหนอะไรยังไง
ปรากฏว่า ในกระเป๋าสะพายของเธอเนี่ย
พอเปิดดูมีเงินสดจำนวนมากเลยค่ะ
มีทั้งธนบัตรฉบับละ หนึ่งพัน บาท ร้อยบาท
เป็นปึกเลยรวมแล้วเจ็ดแสนกว่าบาทนะคะ
แล้วยังมีสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาทสองเส้น
สร้อยคอไม่ระบุน้ำหนักอีกหนึ่งเส้น
สร้อยคอไม่ระบุน้ำหนักมีพระเลี่ยมทองอีกหนึ่งองค์

เอกสารของบุคคลต่างด้าวหลายคนเลยค่ะ

เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เป็นทรัพย์สินที่คนกลางที่ต้องเจอเนี่ย

กู้ภัยเขาก็รวบรวมทรัพย์สินทั้งหมด
ใส่ในถุงแล้วพันด้วยผ้าเทป
ลงลายมือชื่อเอาไว้สามฝ่ายเลยเพื่อเป็นหลักฐาน
ว่ามีเท่านี้เท่านี้นะมีแบงค์เท่านี้มีทองเท่านี้
เป็นหลักฐานร่วมกันทั้งสามฝ่ายนะคะ

ก่อนที่จะมอบทรัพย์สินเหล่านี้คืนให้กับเจ้าของต่อไปนะคะ
สองสามีภรรยาที่เป็นคนเห็นเหตุการณ์แล้วแจ้งกู้ภัย
คือสองท่านนี้นะคะเขาบอกว่าเขากำลังขับรถไปทำธุระกัน
แล้วพอมาถึงตรงนี้สังเกตเห็นมอเตอร์ไซคันนี้
ซึ่งอยู่คนละเลนกันเนี่ยสายไปสายมา
แล้วหลังจากนั้นก็ล้มคว่ำลงก็เลยจอดรถแล้วลงมาดู
ตอนแรกเนี่ยยังรู้สึกตัวเล็กน้อยนะคะเหมือนคล้ายกับคนหายใจไม่ออก
ก็เลยช่วยเปิดหน้ากากแล้วก็ปลดที่รัดหมวกกันน็อก
แล้วก็โทรแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยนะคะ
ส่วนทรัพย์สินต่างเนี่ยเธอไม่ทราบ
เพราะพอกู้ภัยมาเธอเขาสองคนก็ไปทำธุระกันต่อค่ะ
ตอนที่เขาขี่ขับขี่มอเตอร์ไซค์มาเราก็พยายามมองเพราะเห็นอากับกิริยาเขาผิดปกติแล้วค่ะว่ามันส่ายล้อหน้าเขาส่ายมาเรื่อยๆส่ายเรื่อยๆก็เลยมองไว้ตลอดเวลาจนเห็นเขา ขึ้นเนินเกาะกลางไปทางฝั่งนู้นแล้วก็ล้มก็เลยต้องถอยรถกันกลับมา เนี่ยค่ะก็ถือว่าโชค ดีนะคะที่เจอกับ พลเมืองดีฮะ อ๋อ
เดี๋ยวพอฟื้นแล้วก็คงต้องมาดูเรื่องทรัพย์สินกันต่อไป
แต่ก็ทำหลักฐานเอาไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ